ท่านผู้ชมครับเมื่อมีผู้ที่ติดเชื้อโควิด๑๙
แน่นอนว่าผู้ที่ใกล้ชิดที่สุดกับผู้ที่ติดเชื้อก็คือคนในครอบครัว

เราได้รับแจ้งจากสี่ชีวิตในครอบครัวครอบครัวหนึ่งอยู่ที่สมุทรปราการนะครับ
คือเขามีคนที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้านะแต่ว่าอีกสี่คนเนี่ยเขาต้องกักตัวนะฮะ
ท่านผู้ชมครับทีนี้ปัญหาเกิดขึ้นเพราะว่าเขาบอกว่าเขากักตัวก็อยู่อย่างยากลำบากนะฮะ
พื้นที่บ้านของเขาเนี่ยอยู่ที่ซอยด่านสำโรงห้าสิบสี่นะครับ
อยู่ที่หมู่สิบตะมนต์สำรงเหนืออำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
เป็นอาคารพาณิชย์สองชั้น เราก็เลยไปตรวจสอบนะครับ
เขาบอกว่าโอ้โหเขากำลังเดือดร้อนลำบากเหลือเกินนะฮะ
ผู้สื่อข่าวของเราไปถึงเนี่ยก็ไปเจอกับนายโจนะ
เขาอยู่กับนางสาวสร้อยจรินที่เป็นภรรยา
แล้วมีลูกสองคนนะฮะเป็นผู้ชายอายุหกขวบกับแปดเดือน
พอไปถึงเนี่ยก็ไปเรียกเพื่อจะสอบถามพูดคุยด้วยทั้งหมด
ก็แบบ ดีใจมากอะนะบอกว่าเนี่ยฮะลูกผมยังเล็กอยู่เลยคนนึงอีกคนนึงก็เพิ่งหกขวบเขาก็มายืนพูดคุยอยู่หน้าบ้านด้านหน้าประตูนะฮะแต่ก็บอกว่า
ขอให้เว้นระยะห่างกันหน่อยก็แล้วกันเพราะว่าพวกเขาเนี่ย
อยู่ในระหว่างการต้องกักตัวสิบสี่วัน
นางสาวสร้อยจรินบอกว่าแม่ของเธอคือนางปอลิศ
ตอนนี้ป่วยติดโควิดสิบเก้ารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสมุทรปราการ
ก็ไปรักษาตัวได้สองวันแล้วสาเหตุเนื่องจากแม่มีอาชีพขับรถตุ๊กรับจ้าง
อยู่แถวย่านสำโรง ช่วงกลางเดือนธันวาคม
แม่ไปเล่นในบ่อนพนันกับเพื่อนที่บ่อนย่านถนนเทพารักษ์ซอย๘๒
หลังจากกลับมาจากบ่อนได้วันสองวันก็ไม่สบาย
ไปตรวจที่โรงพยาบาลสมุทรปราการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทางโรงพยาบาลก็เอาแม่ไปรักษา ค่ะ
ส่วนครอบครัวที่เหลืออีกสี่คนเนี่ยคือเธอสามีแล้วก็ลูกสองคน
ไปตรวจแล้วไม่ติดนะฮะผลเป็นลบแต่ต้องกักตัวสิบสี่วันนะฮะ
แล้วก็รอผลตรวจซ้ำด้วยแต่ช่วงสิบสี่วันนี้เธอบอกว่าโอ้โห
มันลำบากเหลือเกินนะปกติสามีก็มีอาชีพขับรถตุ๊ก
รับจ้างนี่แหละค่ะกักตัวก็ไปทำงานไม่ได้ใช่
ไม่มีรายได้แต่มีรายจ่ายทุกวันเนี่ยฮะลูกยังเล็ก
ไหนจะค่านมนะค่าข้าวผ้าอ้อมสำเร็จรูปของลูกคนเล็ก
อาหารต่างอีกก็เลยฝากทีมข่าวของเราว่า

คือกักตัวไม่มีปัญหาแต่ยังไงช่วยมาดูแลให้หน่อยได้ไหม

อยากจะให้มาช่วยเทศบาลมาช่วยเรื่องนมหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มาไม่เห็นมาสอบถามมาจนวันเนี้ยเข้าวันที่สาม อยู่ที่ตำบล
โรงเหนือนะครับหมู่สิบนะครับท่านผู้ชมครับเผื่อพี่เจ้าหน้าที่ได้
ข่าวค่ะเพราะเธอบอกว่าไม่ใช่แค่เรื่องความเป็นอยู่ฉีดพ่นยาฆ่า

บ้านก็ยังฉีดไม่ครบทั้งบ้านเลยชาวบ้าน
แถวนี้บอกว่าก็อยากให้ฉีดให้ทั่วบริเวณด้วยนะฮะเดี๋ยวฟังเสียง
ชาวบ้านในย่านนี้นะครับ เขาไม่ค่อยสบายใจมันเพราะว่ามันมันอยู่ในเขตที่สุ่มเสี่ยงด้วยบ้านผมก็มีเด็ก

ก็ไม่ให้ลูกหลานลงมาให้อยู่แต่ชั้นบน

ช่วยมาดูแลประชาชนนิดนึงค่ะประชาชนเดือดร้อนมากมาก
เขาไม่มีรายได้เขาก็ไม่รู้จะทำอะไรเพราะเขาก็โดนกักตัวสิบสี่วัน
ช่วยออกมาหน่อยค่ะช่วยช่วยออกมาดูแลประชาชนนิดนึงค่ะ